สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับฤดูร้อนปีนี้เนี่ย
มีนักวิชาการออกมาวิเคราะห์นะคะว่าเป็นฤดูร้อนที่สั้นที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะ
เนื่องจากไม่ได้มีสภาพอากาศร้อนติดต่อกันยาวนาน
แล้วก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะค่ะ
ซึ่งเป็นสัญญานะคะว่าในปีนี้เนี่ยฤดูฝนจะมาไวปกตินะคะ
มาไวกว่าปกติค่ะจากปรากฏการณ์ลานีย่านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเดือนหน้านะคะในช่วงต้นเดือนมีลุ้นว่าจะมีพายุเข้าไทยอีกระลอกค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศโดยรวมนะคะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานมีสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ องศาค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด องศา คลื่นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งเมตรอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมไปที่เวลส์ค่ะ ไปดูภาพของฝูงแพะนะคะ ที่วิ่งลงมาบุกเมือง คุณผู้ชมต้องไปดูภาพนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะแพ้เป็นสิบสิบตัวลงมาบุกเมืองนะคะไม่อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
มนุษย์ต้องหลีกทางให้แพะนะคะในระยะนี้ที่
หญ้าที่ปลูกโดยประชาชนในเมืองนะคะแล้วก็กินสิ่งของต่างๆค่ะ
พวกมันเนี่ยเดินลงมาจากหุบเขานะคะเพราะว่าในช่วงที่พายุเข้าเนี่ย
แพะก็จะลงมาหาอาหารในเมืองแบบนี้บ่อยๆค่ะ อันนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ